สือพิมพ์ไทยรัฐเรื่องของการเมือง

เลื่อนเลือกตั้งพิมพ์บัตรไม่ทัน
กรกตอ้างต้องใส่ชื่อโลโก้พัก
เคาะดีเลลงตัววันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกสอง
โอ้โหเป็นเรื่องที่สะพัดออกมาหนาหูมากเมื่อวาน
มีแต่คนพูดถึงนะครับเรื่องนี้ต้องรอตรวจสอบกัน
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งผลสำรวจความนิยมโดยรังสิตโพ
พบว่าประชาชนสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปถึงร้อยละ

นิดาโพก็เผยผลสำรวจทั้งบุคคลแห่งปีลุงตู่กับพี่ตูนอะไรนี้ด้วย
หลายโพลกำลังออกมาช่วงปลายปีนะครับ
ส่วนพักการเมืองต่างสมาชิกพักก็เดินออกหาเสียงกันเต็มที่เหมือนกันนะครับ
ไปดูประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจในการรณรงค์
การหาเสียงเลือกตั้งของพักพลังประชารัฐกันก่อน

บอกว่าไม่เคยได้ยินข่าวต้องเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปหนึ่งเดือน
เนื่องจากการพิมพ์บัตรเลือกตั้งไม่ทัน
และคิดว่าไม่ควรที่จะมีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีก
จากกำหนดเดิม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
เพราะขณะนี้ประชาชนคาดหวังเหลือเกิน
ว่าจะมีการเลือกตั้งและกระแสของพักพลังประชารัฐ
กำลังมาแรงอันนี้คุณสมศักดิ์เขาโวแบบนี้นะ

ต้องดูว่ามีเหตุมีผลใดที่จะทำเช่นนี้
ถ้าสมเหตุสมผลก็ยอมรับได้
แต่หากไม่สมเหตุสมผลอาจจะเกิดปัญหาตามมาได้นะครับ
ส่วนคนของพักอื่นเขาก็ตอนนี้เริ่มออกมา
พูดถึงกรณีนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ขณะที่หลายภาคการเมืองยังคงลงพื้นที่พบปะประชาชน
อย่างต่อเนื่องที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ต้องจับตามองไปที่พักชาติไทยพัฒนาแล้วครับ
ซึ่งนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพัก
ควงคุณหญิงแจ่มใสและครอบครัวศิลปอาชา

เปิดที่ทำการพักสาขาสุพรรณบุรี
ประกาศนำพักสู้ศึกเลือกตั้งแทนนายบรรหารบิดาผู้ล่วงลับ
พร้อมขอชาวสุพรรณโอบอุ้มพักชาติไทยพัฒนา
เททุกคะแนนเสียงให้แบบเหมาจังหวัด
พร้อมยืนยันว่าจะทำให้พักเป็นปึกเป็นแผ่น
เร่งเคลียร์ใจกับนายจองชัยเที่ยงธรรม
ผู้บุกเบิกพักที่ซึ่งขณะนี้
หันไปสวมเสื้อพักภูมิใจไทยนะครับ
ก็มีข่าวออกมาทั้งนายจองชัยเที่ยงธรรม
แล้วก็นายประพัทธ์โพธสุทน

เมื่อวานนี้นายประพัทธ์ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ
บอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับก็รักกันดีอยู่นะครับ
ด้านของนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
นำกรรมการบริหารพรรคเยือนถิ่นฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอจังหวัดสกลนคร
นำเสนอนโยบายหลักมุ่งแก้ปัญหาปากท้องภายใต้สโลแกน
ลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชน
พร้อมระบุคำปรามาทของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ที่บอกนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยไม่มีกระแสในภาคอีสาน
บอกว่าถือเป็นคำเตือนของผู้ใหญ่ที่มีประโยชน์
คือผู้ใหญ่เตือนเราก็ฟังก็ไม่ได้โต้เถียงอะไร

เมื่อได้ลงพื้นที่ก็ได้รับ ความรักความศรัทธาอย่าง ท่วมท้น พี่น้องชาวอำเภอเมือง
ไม่รู้สึกว่าไม่มีกระแสหรือไม่มีความนิยมในพักภูมิใจไทย
ขณะเดียวกันพักเองก็พร้อมร่วมรัฐบาลกับพัก
ให้เกียรตินำนโยบายของพักไปใช้ในการแก้ปัญหาให้กับประชาชน

หากในหนึ่งปีไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงเราคงอยู่ไม่ได้แน่นอน
แล้วก็เตรียมมารดน้ำได้เลย
นี่คุณอนุทินก็พูดแบบนี้นะครับ
ขณะที่คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทย

หลังทำงานมากกว่ามากว่า ครบ สี่ ปี
แล้วก็ลาออกเพื่อลงเล่นการเมืองอย่างเต็มตัวกับเพื่อไทยนะครับ
ปิดท้ายที่ความนิยมพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งมหาวิทยาลัยรังสิตได้ทำการสำรวจตรวจสอบ
ความนิยมของประชาชนต่อบุคคลและพักการเมือง
ที่จะมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลหลังวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
โดยได้รวบรวมตัวอย่างจำนวน แปดพัน ตัวอย่าง
จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ทุกสาขาอาชีพ
เพราะว่าบุคคลที่ประชาชนต้องการให้เป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชาร้อยละ ยี่สิบหกจุดศูนย์สี่ นะครับ
รองลงมาคือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ร้อยละ
แล้วก็นายอภิษฎเวชชาชีวะตามมาอันดับสามนะครับ

แล้วก็นี่ที่ไล่เลี่ยงตามกันมานะครับ

คุณธนาธรพรรคอนาคตใหม่นะครับ
อื่นรวมกันอีกกวาดไปแค่ หกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ